มาถึงตรงนี้แล้วยังบอกยากนะครับว่าฟุตบอลไทยลีกของเรา
ก็คือเลื่อนไปหลายต่อหลายครั้งจนถึงวันที่สองพฤษภาคม
แต่ด้วยในสถานการณ์ของโรคโควิดสิบเก้าในวันนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อนั้นลดน้อยลง
แต่ดัชนีชีวัตรที่จะบอกว่าวันนี้นั้นดีขึ้นจริงหรือไม่ก็คงต้องรออีกหลายวัน

ถ้าเกิดว่าวันที่สองพฤษภาคมยังกลับมาเตะไม่ได้

ผลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมายอมรับ
ว่าการวางโปรแกรมไทยลีกแผนที่สองคือในกรณีที่ต้องเลื่อนออกไปหลังวันที่สองพฤษภาคม

เนื่องจากยังไม่มีการระบุถึงโปรแกรมการขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในนัดที่เหลือ
ปัจจัยสำคัญนะครับว่าจะกลับมาแข่งขันในช่วงเวลาใด
คาดว่าโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียน่าจะกลับมาแข่งขันได้ในเดือนตุลาคม

ดังนั้นหากต้องเลื่อนโปรแกรมออกไปอีกอาจจะไม่สามารถวางโปรแกรมทับซ้อนในช่วงเวลาดังกล่าวได้
ก็พูดง่ายถ้าเกิดว่า หลังสองพฤษภาคมนะครับกลับมาเตะบอลไทยลีกไม่ได้
อันนี้งานเข้าแน่นอนเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกส่วนเอเชียนั้นน่าจะกลับมาแข่งขันได้แล้วนะครับ